แต่ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ของพลเมืองดีเพราะว่าพลเมืองดี
จะช่วยเหลือคนบางทีก็ต้องคิดให้รอบครอบครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพฮะ ไปดูเหตุการณ์นี้นะครับน่าสลด
จริงฮะผู้ชายวัยรุ่นสามคนเป็นพลเมืองดี
ช่วยเข็นรถกระบะเออดีช่วยเขาช่วยเขานะฮะ
คุณผู้ชมครับ รถมอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วอย่างแรงเลยครับ
คุณผู้ชมชนเข้ากลางคันของรถกระบะคันนี้แล้วร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ลอยข้ามรถกระบะตกลงพื้นนิ่งไปครับ โอ้โหพลเมืองดี อืม
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแล้วเอามือกุมหัว
คนหนึ่งแบบเหมือนวิ่งออกมาเหมือนไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง นะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นออกมาดูด้วยความตกใจฮะคลิปนี้นะครับ
เพจข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊คสองเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์
โดยมีข้อความว่าดันท้ายรถอย่างไรให้โดนคดี
เข็นรถตัดเลนทำไม นะฮะ ชาวโซเชียลมีเดียมาคอมเมนต์บอกว่า ค่ะ
คิดได้ไงเข็นขวางถนน น่าสงสารมอเตอร์ไซค์
คดีอาญาครับมีโอกาสติดคุกฮะ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห
อุทาหรณ์ของการจะกระทำความดีนะครับจริงถามว่า เข็นตัดถนนแบบนี้
ได้ไหมได้แต่คุณต้องไปดูรถหรือว่าไปกันรถ ครับ
ให้ว่าง ให้พร้อมก่อนถึงจะเข็นรถข้ามไป ค่ะ
คืออาจจะเข็นสอง คนอีกคน ไปช่วยกั้นหน่อย อืม อันตรายมากค่ะ เนี่ยฮะ โอ้โหอุทาหรณ์ของพลเมืองดีครับ